ค่าโง่ผมพูดไปแล้วนะ อย่าบอกว่ารัฐบาลไม่ฟังเสียงประชาชน
ผมฟังทุกอย่างอะ แต่ผมต้องหาวิธีการที่เหมาะสม
ในการดำเนินการไม่ใช่เออขออะไรมาก็ได้ทั้งหมด
ท่านเคยช่วยผมไหมในเรื่องของการขึ้นทะเบียนในการทำให้ถูกต้องตาม
กฎหมายท่านเคยพูดไหมครับท่านปล่อยปละละเลยมานาน แค่ไหน
ประกอบการที่จะเข้าถึงเงินทุนอย่างน้อยก็ต้องมาขึ้นขึ้นบัญชีขึ้นทะเบียนตอนนี้
ผมก็มีมาตรการผ่อนคลายให้มาตลอด ตั้งแต่รัฐบาลคอสช.
สารประกอบการหลายอย่าง อยู่ในพื้นที่ที่ผิดกฎหมาย
ผมถามว่าตั้งมาเมื่อไหร่ และทำไมรัฐบาลอื่นอื่นไม่ทำมา
ผมก็คงต้องพูดแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหลายอย่างนี่อย่าให้มันดราม่ามากนัก
อย่าเอาข้อมูลตามโซเชียลออกมาพูด อย่าเอาข้อมูลบางข้อมูลหรือบางกราฟออกมาแสดง
มันมีหลายกราฟนะครับหลายสถิติออกมาท่านต้องวิเคราะห์ข้อมูลสังเคราะห์ให้ดี
เราทำการกันแบบนั้นนะครับ ไม่มีใครอยากให้คนไทยเป็นเมืองขึ้น
เพราะเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร นะ แล้วข้อสำคัญคือในประเทศไทย
ก็ไม่ใช่เมืองขึ้นของใคร ประชาชนไม่ไม่ใช่เมือง
ไม่ใช่ประชาชนที่ต้องขึ้นกับใคร เพราะมีระบอบการปกครองประชาธิปไตยอยู่แล้ว
นะครับ ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เพราะฉะนั้นนี่คือหลักการสำคัญของประเทศเรา
แต่มีหลายคนที่พยายามจะบ่อนทำลายในความเข้มแข็งลักษณะนี้ทุกอย่างทุกประการ นะ

พยายามทำทุกอย่างอะนะ เพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนที่ฟังอยู่ทั้งบ้าน
ได้เข้าใจนะครับว่าการทำงานทุกอย่างเนี่ยวันนี้รัฐบาลต้องทำทั้งการแก้ปัญหาเดิมๆที่
หมักหมมกันมายาวนานต้องแก้ต้องแกะต้องเกาต้องแก้ไข
แล้ววันนี้เรามาเจอสถานการณ์วิกฤตโควิดเข้าไปอีกก็ต้องแก้โควิดเข้าไปด้วย
แล้วเดียวกันเราต้องเตรียมอนาคตของประเทศเราไว้ด้วยการที่จะทำให้ จี ดี พี สูงขึ้น
มันต้องมีการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ทั้งหมด วันนี้เราก็มีการเดินหน้าทั้งอุตสาหกรรมเป้าหมาย
จะบอกไม่มีอนาคตได้อย่างไรแต่ก่อนมีไหมครับ ในเรื่องการพัฒนาอุตสาหกรรมเป้าหมาย
ในเรื่องการพัฒนาเกษตร บี ซี จี การแก้ปัญหาเรื่องขยะอย่างเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืน
รัฐบาลทำไปที่จะมุ่งหวังในสิ่งที่มันเป็นดีๆไปอนาคตท่านทำลายความเชื่อมั่นไปหมด
แล้วประเทศชาติจะได้อะไรครับจากการที่เรามานั่งกันอยู่ตรงนี้
จากการที่ผมนายกรัฐมนตรีมันก็ไม่ได้อะไรทั้งสิ้น
เวลามันก็ผ่านไปวันวันโดยที่ ขัดแย้งกันตลอดเวลา
นะผมก็ขอร้องกันก็แล้วแต่ท่าน นะครับเพราะว่ามันคงไม่ใช่
เรามองเราต้องถูกคนอื่นเขามองด้วยต่างประเทศเขาก็มองอยู่